ไทยรัฐมาแล้วนะคะจะเจอกับเราสองสาวค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้สิบสามกุมภาพันธ์นะคะ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของซุปเปอร์มัมพัน
ตรองอย่างคุณแพทย์นับประพานะคะคุณผู้ชม
ซึ่งวันนี้เนี่ยบรรดาพิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง

เขาก็มีของขวัญมาเตอร์ไพรส์หลานด้วยเหมือนกัน
ว่าแต่แม่แพทย์ซิงเกิ้ลมัมพันแกร่งจะแฮปปี้ขนาดไหน
วันนี้พี่แจ๊กกะรีนวิ่งตามไปอัดคลิปน่ารัก
ก่อนที่นางจะวิ่งรถขึ้นรถไปทำงานต่อมาฝากแฟนด้วย

ค่ะ แม่แอฟวันนี้วันเกิดเลสซิ่ง

ของขวัญของแม่แอฟวันนี้วันเกิดเลสซิ่ง สิบสาม กุมภาสองขวบแล้วค่ะ
ส่วนทองในนี้ก็เป็นของอาตุ๋ยส่วนกล้วยเนี่ยเป็นของแม่
ที่แม่จะให้เป็นของขวัญลูกในวันนี้

วันนี้ต้องบอกลูกไปแล้วว่าวันนี้แม่รับงานแน่นไปเลย
ก็เลยจะชดเชยเป็นวันพรุ่งนี้รวบก็คือวาเลนไทน์อยู่กับลูกแล้วก็สุขสันต์วันเกิดลูกไปด้วย โอ้ย happy.
นะวันวาเลนไทน์อยู่กับลูกแล้วก็ happy birthday ลูกไปด้วยเลยนะคะจริง
วันวาเลนไทน์หลายคนก็จะบ่นว่าเอ้ยไม่มีคงไม่มีคู่ อย่าลืมนะว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรัก จะอยู่กับใครก็ได้ ถ้าเป็นคนที่เรารัก คุณรักดิฉันไหมอยู่กับดิฉันได้ไหม ได้
นะโดยเฉพาะความรักจากคนในครอบครัวเนาะ ที่มีให้กัน เสมอๆนะคะวาเลนไทน์ นี้นอกจากรักแฟนแล้วรักคุณพ่อคุณแม่รักคนในครอบครัวด้วยแล้วกัน เนาะ สำคัญมากค่ะ ถูก ต้อง